ข่าวเย็นไทยไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นี้มาติดตามเรื่องของคณิตศาสตร์
บวกลบคูณหาร วันนี้วันที่ สิบสาม แล้ว นะคะ ใช่ค่ะ มัน ใกล้แล้วคุณผู้ชมคะ
ก็ต้องมาแหมสักนิดสักหน่อยเนาะความน่าจะเป็นต่างนานาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอีกสามวันข้างหน้า
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยมิตรรักแฟนเพลงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย
เขาก็มาร่วมในพิธีนะคะครบรอบการจากไปในทุกๆปีของวันที่ สิบสาม มิถุนายน
ซึ่งปีที่ผ่านมามีการจัดงานมหรสพรำลึกอย่างสุดอลังการ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยติดสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า
ครอบครัวและญาติก็เลยทำพิธีแค่เพียงทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ
ก็มีจัดทั้งที่วัดภาษีย่านเอกมัยและวัดทัพกระดานที่สุพรรณบุรีเลยค่ะ
โดยที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาวัดภาษีย่านเอกมัย
ก็จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่พุ่มพวงดวงจันทร์
ซึ่งคุณไกรสอนแสงอนันต์สามีและเพชรพุ่มพวงลูกชาย
ก็เข้าร่วมพิธีนะคะ ทั้งแบบพราหมณ์และพิธีถวายเพลตามแบบศาสนาพุทธ
จากนั้นก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าปลื้มใจแทนพุ่มพวง
เพราะถึงแม้จะจากไปนานแล้วแต่ทุกคนยังรักและคิดถึงเหมือนเดิมค่ะ
ปีแล้วที่แฟนเพลงยังไม่ลืมพุ่มพวงดวงจันทร์
ขอบคุณไปถึงแฟนๆครับขอบคุณมากๆที่ ยังรักยังคิดถึงอยู่ตลอด
ครบรอบงานคุณแม่ครับก็อยากให้คุณแม่แบบมีความสุขบอกไม่ต้องห่วงทางนี้ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมของทุกปีด้วยนะคะที่เหล่าแฟนคลับนักเสี่ยงโชค
จะต้องให้ลูกชายของราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับเสี่ยงเซียมซีให้หน่อย
ปีนี้ค่ะเพชรพุ่มพวงก็จับเลขสลากจากไหนำโชคมอบให้กับแฟนเพลงแทนนะคะ
ได้เลขอะไรไปดูที่ภาพกันชัด
เลยค่ะ ไอซื้อลอตเตอรี่ค่ะ เคยเล่นหวยแล้วมันไม่ได้โชค ดวงไม่ค่อยดีแล้วเอาแล้ว เอ๊ะทำไงดี
เลขที่ออก โอ้โห นี่ครับ
ออกสูงออกสูงออกสูง เนี่ย หนีแหละ หมายเลขได้แก่ กลับดีๆนะกลับ ดีๆนะอุ้ยทำไมมัน

อ่าดูกันชัดๆดูกันชัดๆ เก้าหกเจ็ดนะคะย้ำให้อีกทีนะคะ ดูกัน ชัดๆดู กัน ชัดๆดูกันชัดๆดูกันชัดๆโอเคทุกคน

ชัดทั้งเสียงและภาพเลยนะคะ
ส่วนที่วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็มีการจัดพิธีทำบุญให้พุ่มพวงเหมือนกัน
มีสลักจิตดวงจันทร์น้องสาวแม่พึ่งเป็นหัวเรือใหญ่
แล้วก็มีศิลปินลูกทุ่งเดินทางมาร่วมงานกันมากมายนะคะ
ทั้งศิลปินแห่งชาติวัยพจน์เพชรสุพรรณ
ผู้ที่พุ่มพวงนับถือเสมือนพ่อมาร่วมงานด้วย

แฟนเพลงเขาก็เลยเรียกร้องให้คุณวัยพฤษเพชรสุพรรณเขย่าเซียมซี

ซึ่งคุณวัยพฤษก็ใช้วิธีการจับเซียมซีนะคะ
ได้เลขออกมาแหมไปดูภาพเหมือนกันค่ะ